วันนี้นะคะศาลได้มีการอนุมัติออกหมายจับคนร้ายที่ก่อเหตุ แทงหนุ่มวิศวกรนะคะที่จอดรถจักรยานยนต์อยู่แถวแถวซอยลาดพร้าวระหว่างซอยลาดพร้าว ยี่สิบสาม และ ยี่สิบห้า ซึ่งก็ได้มีการใช้ภาพสเก็ตคนร้ายล่ะค่ะเป็นหลักฐานในการออกหมายจับนะคะความคืบหน้าในการติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุใช้มีดแทงนายนเรศหวังทางมีวิศ

สวนยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งเลยนะคะทั้งเรื่องของการประสงค์ต่อทรัพย์และประเด็นความขัดแย้งส่วนตัวซึ่งคนร้ายอาจมีการเตรียมการก่อเหตุมาเป็นอย่างดีขณะที่มีการสอบพยานแล้วกว่าสิบปากคาดว่าจะจับกุมคนร้ายได้เร็วๆนี้ค่ะ